วันแม่แบบนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องแม่มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
จะพาไปดูความน่ารักของคุณแม่ลูกสาม
คุณแม่ชมพู่อารยากันหน่อย
ปกติเนี่ยเราเห็นแม่ชมในโหมดคุณแม่สุดสตรอง

น้องสายฟ้าน้องพายุพ่วงด้วยลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกลกันไปแล้วคุณผู้ชม
ใครที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของแม่ชมเนี่ยจะบอกเลยว่าแม่ชมยุ่งมากนะคะ
คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูโหมดการทำหน้าที่ของลูกสาวกันบ้างดีกว่า
คือหลายคนคงจะได้เห็นเนาะความสนิทสนมระหว่างแม่ชมกับแม่นิง
หรือว่ายายนิงของหลานที่เราคุ้นชื่อกันดี
ช่วงเดือนสิงหาคมแบบนี้ก็เลยไปเจาะไมค์ถามแม่ชมหน่อยว่า
แม่ชมในฐานะลูกเนี่ยวันแม่ปีนี้เตรียมของขวัญอะไรไว้เซอร์ไพรส์ยายหนิงหรือยังจ๊ะ

อยากได้อะไรยกหูใส่ตรงถึงลูกสาวทันที
แม่ชมก็มีหน้าที่แค่จัดหาให้ค่ะ
จัดให้ตามความต้องการเลย
พร้อมกับบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐด้วยว่า
ยายหนิงจ๊ะถ้ายายหนิงอยากได้อะไรบอกนะ
ลูกสาวคนนี้พร้อมเปย์เหมือนเดิมจ้า
ปกติก็เหมือนเจออะไรที่คิดว่าเออ

ก็ซื้อฝากตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

อยากได้อันนี้อันนี้นะอะไรอย่างนี้

ก็ถ้ามันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงอะไรเงี้ยก็ก็จัดให้ค่ะแก้วแหวนเงินทองก็จัด จริงๆแกก็มีทุกอย่างแล้วนะคะ

เขาก็พูดเองว่ามากกว่านี้เขาก็ไม่เอาแล้ว

ฟรีก็ไม่เอาให้ฟรีก็ไม่เอา
ที่ผ่านมาก็นี่ก็เพิ่งจัดไปจุกหลายอย่างเหมือนกันเลย
ก็เลยก็ยังไม่ได้มีแพลนว่าวันแม่จะให้อะไร

เกิดเดือนสิงหาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

นี่แหละ
อภิชาตบุตรแบบนี้เขาเรียกอภิชาต

อยากได้อะไรพร้อมเปย์ให้คุณแม่
แม่มีอยู่คนเดียวพร้อมเปย์ทุกสิ่งอยู่แล้ว